มาคิดถึงกันแล้วก็ไปรวมตัวกัน

ถ้าเกิดว่าคิดถึงกันมารวมกันช่วงนี้ไม่ได้นะคะ

ไม่ได้สำรับกับข้าวนะสำหรับไพ่เอาสิ
งานนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องแบบไปจับค่ะกวาดให้หมดค่ะพวกผีพนันค่ะ
อย่าแล่นอย่าแล่นอย่าแล่น นั่งลงนั่งลงนั่งลง อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นไม่ใช่อย่าเล่นนะอย่าเล่น เล่น แล้ว เออ คือ
ไอ้ห้ามเล่นก็ก็ต้องบอกว่าห้ามเล่นแต่ไอ้ลั่นลั่นเนี่ยคืออะไร
อย่าวิ่ง แล่นแล่นแล่นเข้าป่าเกิบยังนี่อยู่บ้านหมด อ๋อ
รองเท้าไม่ใส่วิ่งถอดรองเท้าเข้าป่งเข้าป่าไปเลย

ก็เลยแล่นป่าราบ
ถูกต้องแล้วนะคะแต่ไม่ต้องหนีไม่ต้องแล่นแล้วจ้า
เพราะว่ายังไงก็จับได้อยู่ดี
อืมภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยจะวิ่งกันตามจับกันนี่นะคะ
คือฝ่ายปกครองอำเภอยางชุมน้อยศรีสะเกด
ลุมจับนักพนันหรือเซียนไพ่หรือผีพนันต่าง
พากันมาล้อมวงจับกลุ่มกันเล่นไพ่
เล่นกันสนุกสนานไม่สนใจอะไรเลย
พรกงพรกรฉุกเฉินไม่สนใจจะเล่นไพ่อย่างเดียว

นี่ค่ะเหตุเกิดที่บริเวณโกดังหอมหลังบ้านเลขที่
หมู่ห้าตำบลยางชุมน้อยอำเภอยางชุมน้อย
ที่บอกบ้านเลขที่เพราะว่าเจ้าของบ้านโดนนะคะ

เพราะเขามารวมตัวกันทั้งชายทั้งหญิง
กี่คนรู้ไหมคุณ ยี่สิบคนได้ วงใหญ่เลยเนาะมากันเป็นแบบโอ้โหล้อมวงกันเลยอะ กี่คนครับ เยอะ
เจ้าหน้าที่เขาก็บุกมาแบบไม่ให้ทันตั้งตัวนี่พอจับได้ทำหน้าเขินอายไม่ต้องเขินนะคะตอนเล่นคุณยังไม่อายเลยนะคะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าไม่ใช่แค่บรรดานนักพนันที่วิ่งหนีเท่านั้น
นี่ เดี๋ยวมีให้ดูว่าอะไรวิ่งหนีด้วย

ผูกวัวไว้วัวเห็นเจ้าของวิ่ง

วัวก็ตกใจเห็นเจ้าของวิ่งวิ่งไปด้วยดีกว่า

เป็นวัวนะลูกไม่ต้องหนีอยู่ตรงนั้นแหละ

ฉันบอกแล้วว่ามาพร้อมกับสำหรับ
เป็นไพ่หลายสำรับเลย

แล้วยังมีตะกล้าใส่เงินอีกแปดใบ
รวมไปถึงเงินสดอีกสี่ร้อยแปดสิบ
สงสัยจะกวาดเงินใส่กระเป๋าแล้ววิ่งกันไปแล้วอะค่ะ
คือต้องยอมรับนะบางทีนักพนันผมสังเกตหลายครั้ง
และเวลาเจ้าหน้าที่เขาไปจับกลุ่มเนี่ย
เรื่องเงินพนันเขามักจะเก็บได้อย่างรวดเร็ว
จะเจอเงินน้อยมาก จะเจอเงินน้อยมาก

แต่เงินไม่รู้กวาดไปตอนไหนเหมือนกันนะ
แต่บอกไว้เลยเตือนไว้เลยว่าอย่าทำแบบนี้นะคะ

แล้วสองคือฝ่าฝืนพระราชกำหนด
บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน
แล้วเจ้าหน้าที่เขาเอาจริงนะ
งานนี้นักพนันทั้งหลายโดนกันไปหลายข้อหาเลย
หนักสุดก็คือเจ้าของบ้านนะคะนายพรชัย

แล้วเข้าไปเล่นร่วมวงกับเขาด้วยโดนไปเลยนะคะ
และผู้ต้องหาทั้งหมดก็ให้การรับสารภาพว่า
เล่นจริงทำจริงไม่ใช้สแตนอินไม่ใช้ตัวแสดงแทนค่ะ
ดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมดทุกคนไม่เหลือกวาดทุกสำรับเรียบ
พี่เบิร์ตอยากบอกว่าอย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม

ช่วงไหนก็ไม่ได้ถ้าจะมาเล่นพนันนะคะผิดกฎหมาย